มาดูกันต่อเนื่องเลยนะคะจากกรณีน้องเล็กนะคะ
เพชรมงคลสวิไลทองที่น้องเนี่ยเสียชีวิต
ขณะที่ชกกับคู่ต่อสู้อยู่บนเวที
แล้วก็ล้มจากการถูกหมัดน็อกเนี่ยหัวฟาดลงไปกับพื้นเวที
จังหวะนั้นกรรมการเอามือมารับไม่ทัน
น้องก็เลยเลือดคลั่งในสมองแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีนี้วันที่มีการสวดอภิษฐรรมคืนวันที่สอง
มีคนไปถ่ายภาพบรรยากาศในงานศพ
แล้วก็ไปถ่ายภาพติดภาพเด็ก
ญาติเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นวิญญาณของผู้ตายอะค่ะ

ภายในงานศพของน้องเล็กผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปพบกับนายพิเชษแสงจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นคนถ่ายรูปดังกล่าวค่ะ
ก็เล่าบอกว่าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาไปร่วมฟังพระสวดอภิษฐรรมน้องเล็กอนุชาทาสโก
อายุ สิบสาม ปี หรือว่าเพชรมงคลสวิไลทองนะคะ
จัดขึ้นที่วัดใหม่บางปรากฏ
หลังเสียชีวิตบนสังเวียนเนื่องจากเลือดคลั่งในสมอง
โดยคืนดังกล่าวเนี่ยเป็นการสวดอภิษฐรรมคืนที่
ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายบรรยากาศที่หน้าเมนนะคะ
แต่ว่ากลับติดภาพเด็กผู้ชายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
วงกลมสีเขียวเนี่ยเป็นภาพเด็กผู้ชายผมเกลียน
แต่งชุดคล้ายนักมวยยืนอยู่ด้านหลัง
คนที่มาร่วมฟังพระสวดด้วย ครับ
นายพิเชษบอกว่าเขาแล้วก็นายหนึ่งสกล
ธเนศตระกูลอดีตนายกอบตในคลองบางปรากฏแล้วก็ทีมงาน
ก็นำภาพเนี่ยนำน้ำไปช่วยในงานด้วย
แล้วก็ถ่ายภาพติดรูปนี้ออกมานะคะ
แล้วก็มีคนมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยภาพนี้มีน้องเล็กติดอยู่ด้วย
อยู่ด้านหลังทีมงานเนี่ยลองมาเปิดดูกันหน่อยสิ
ว่าใช่น้องเล็กหรือเปล่าญาติเนี่ยยืนยันว่าใช่นะคะ
บอกว่าช่วงนี้ที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่มีเด็กคนไหนเลย
มาวิ่งอยู่ในบริเวณนี้ฟังเสียงญาติกันหน่อยค่ะ ช่วงช่วงที่พี่ถ่ายอะพี่มั่นใจไม่มีเด็กเดินผ่าน มั่นใจนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องถ่ายก็ต้องมองใน
กล้องอยู่แล้ว เพราะช่วงนั้นนะเวลาทุ่มยี่ห้าแล้วมันไม่น่าจะแล้วไม่มี สวดอยู่ มันไม่มีเด็ก เด็กถอดเสื้อลักษณะเนี้ยไม่ไม่น่าจะมี สวดด้วย พระสวด คือทั้งสองคนบอกนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถระบุได้
ว่าภาพเด็กที่ถ่ายติดนั้นเป็นวิญญาณของน้องเล็กหรือไม่อย่างไร
แต่ด้วยเวลาที่น้องเล็กเพิ่งจะเสียชีวิตมาสองวัน
ลักษณะการแต่งตัวท่าทางทรงผม
อันนี้ทำให้เชื่อได้ค่ะว่าเป็นน้องเล็กจริง
ยืนยันว่าไม่ได้ใช้โปรแกรมตกแต่งใดเพื่อให้เป็นข่าวทั้งสิ้นนะคะ

แต่ถ้าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่
ก็กกทถกแก้พรบมวยเซฟเด็กไม่ห้าม
แต่ต้องขออนุญาตเล็งเอาผิดอาญากรรมการ
เพราะว่าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ทางด้านของคณะกรรมการกีฬามวยกกท.
จะได้มีการเชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน
มานำเสนอข้อมูลก่อนจะรวบรวมเสนอคณะกรรมการการกีฬามวย
โดยมีนายวิรสักโคสุระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานในการประชุมวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะ
ก็ต้องหาบรือเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายพรบมวยปีพศสองพันห้าร้อย
ว่าอันนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
แต่เขาก็บอกนะว่าคงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก
คือไม่ได้ห้ามประเด็นว่าเยาวชนต่ำกว่า สิบสอง ปีจะขึ้นชก

แต่ถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาต ใช่
ก่อนหน้านี้มีเสียงคัดค้านจากนักมวยรุ่นใหญ่หลายๆรุ่นออกมาว่าได้มีการห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง จริงๆ ส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นการชกมวยแล้วก็เป็นการฝึกตั้งแต่เด็กๆแล้วบางคนเนี่ยก็ฝึกเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวด้
ใช่นะครับบอกว่าสนามเล็กสนามต่างจังหวัดเด็กก็ขึ้นกันเยอะแล้วตั้งแต่เด็ก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็มองเรื่องของการเข้มงวดกับกติกามารยาท
แล้วก็เหตุการณ์แบบของน้องเล็กจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ถ้ากรรมการเห็นว่าสภาพนักมวยที่ถูกต่อยไม่ไหวก็ควรจะให้หยุดทันที
ตอนนี้ก็จะต้องมีการเชิญคณะกรรมการที่มีการขึ้นทะเบียน
คนที่เป็นกรรมการมวยนะที่มีการขึ้นทะเบียนกับกกท สองพัน คน
เอามาพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจกันใหม่ให้หมดนะครับ
นี่เรื่องความคืบหน้าเรื่องของน้องเล็กนะครับ